สวัสดีครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อตุ๋ย
จากจังหวัดประจวบคิริขัน
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

ซึ่งภายในตู้โบนัสจะมีเงินโบนัส
บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จากเรื่องภาษาไทยปสี่ครับ
ช่วงหน้าฝนพ่อแม่หนูก็ไม่มีงาน

เสียใจที่ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
หนูก็เข้าใจว่าพ่อกับแม่หาเงินยากค่ะ

จะได้รักษาพ่อแม่ยามป่วยค่ะ

ขนมในตัวเลือกใดไม่ได้อยู่ในวักเดียวกัน

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองค่ะ

เพราะว่ามันจะมีผลต่อหนึ่งล้านบาททันที

ก

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองไม่ได้อยู่ในวักเดียวกัน

เพราะฉะนั้นน้องน้ำช่วยเหลือครอบครัวไปได้แล้ว
ครอบครัวของพ่อตุ๋ยจากประจวบคิริขัน
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
อีก
เอาละครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องวัดบางเจริญครับ
ทุกวันนี้ผมก็ทำงานตั้งแต่ตีสามผมก็จะสู้แหละ
มีมากเก็บมากมีน้อยเก็บน้อยพยายาม

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปีพศที่ระบุอยู่บนคล้องคือปีพศใด
ข้อที่สี่ครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ

ถูกครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เนี่ยคือปีที่ระบุอยู่ที่บนคล้อง
โถน้ำตาคลอเลยนะ

ลังเลอยู่ระหว่างหอระคังกับ

ห้าเจ็ด ผมมานึกอยู่นึกว่าจะ
พร้อมกับหลวงพ่อท่านที่ท่านเสีย
อ๋อก็จะมีภาพจำไง
เอาละครับเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วสองข้อ
ครอบครัวพ่อตุ๋ยจากจังหวัดประจวบคิริขัน
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก
เป็นสองดอก
ครึ่งทางแรกมาสวยงามมากเลย

ผมก็มารอลุ้นกับครอบครัวเนี่ย
จะมาเปิดดูไปพร้อมกับครอบครัวพ่อ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป

ตอนหลังพอหนูมารู้ว่าพ่อต้องสอยมะพร้าว

เสียใจค่ะที่ทำนิสัยแย่ให้พ่อกับแม่

เพื่อส่งเงินให้แม่ได้มาช่วยน้อง

โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ

ภายในเวลาสามนาที

ภาวนาว่าขอให้ข้อนี้ผ่านนะครับ
น้องลินทำได้

เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้น

อาจจะไม่ได้โอกาสลุ้นเงินล้าน

เราไปลุ้นเงินแสนกันในวันนี้

ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง

บางทีน้องลินทำรายงานเขาไม่มีตังค์เขาก็ต้องมาบนกับเรา
มองสีหน้าลูกรู้ว่าลูกน้อยใจเราก็คิดย้อนตัวเองว่า
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ดอกไม้ที่เป็นลวดลายของกระบอกฉีดน้ำใบนี้คือดอกอะไร

ถูกถูกถูกถูกเซ็นถูกเซ็น

ฉีดน้ำใบนี้คือดอกกล้วยไม้นั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของพ่อตุ๋ยจากประจวบคิริขันครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เย้

มีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
เพราะฉะนั้นครอบครัวพ่อตุ๋ย
จะส่งใครมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ

จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ได้กุญแจไปสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นนะครับ

สองดอกรวมกันเป็นสี่สิบวินาที
อย่าลืมนะครับเวลามีค่ามาก

สอง
คนพ่อลูกใช้เวลาไขกุญแจทั้งสิ้นสิบวินาที

ดีมากเลยพ่อเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าหลังตู้โบนัสหมายเลขหนึ่ง
ตุ๋ยจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น
ห้าพันบาทครับ
และโบนัสหลังตู้ที่สองจะได้กลับไปบ้านเท่าไร
ให้พรพ่อไปแล้ววันนี้ผมพลาดเลย

โบนัสหลังตู้ที่สามนี่ก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
และโบนัสหลังตู้ที่สี่ที่เหลือนะครับ
อีกหนึ่งตู้ครับนั่นก็คือ

จากประจวบคิริขันนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้
ก็ดีใจดีใจที่ มี

ก็ยังช่วยเหลือคนที่ไม่มีทางออก
และก็ขอบคุณคณะคุณครูบ้านบางเจริญ

เพราะท่านเป็นคนส่งเรื่องราวมาให้ใช่ไหมครับ
ท่านเป็นคนส่งเรื่องราวมาให้ครับ
ท่านเห็นความลำบากของครอบครัวของพวกผม
พ่อครับเป้าหมายเลยคือจะไปต่อลมหายใจต่อชีวิตของครอบครัวเราตรงไหนก่อนครับ
อันดับแรกผมอยากจะลงทุนปลูกสับปะรดสักหน่อยหนึ่งครับ
ปลดหนี้เขาสักส่วนหนึ่ง
มันก็ยังต่อยอดอาชีพของเราเนอะและจะได้ดำเนินชีวิตได้ต่อ
คุณผู้ชมครับไม่มีพ่อแม่คนไหนกินอิ่มนอนหลับ
ถ้าลูกยังหิวโหย ยังขาดการศึกษา
ความฝันของพ่อแม่ทุกคนก็คือต้องการเห็นอนาคตของลูกที่สดใส
ที่ดีกว่าชีวิตที่เหนื่อยยากในปัจจุบันของคนเป็นพ่อและแม่
ครอบครัวของพ่อตุ๋ยก็เช่นกันครับพวกเรามาช่วยกันแบ่งปันทาน้ำใจคนละเล็กละน้อย
ต่อความหวังให้กับครอบครัวนี้เพื่อชีวิตของพวกเขาจะได้เดินต่อกันได้นะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของพ่อตุ๋ยไว้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีอาชีพทำนาทำไร่ลูกสาวก็ตั้งท้องตั้งแต่เกิดมาเขามีน้ำในสมองครับ
ถึงจะทำงานยากลำบากเหนื่อยแค่ไหนผมก็ไม่คิดจะหยุดทำงานสักวันเลยครับ
ถ้าผมมีเงินผมอยากจะให้ยายขายของหน้าบ้านจะได้อยู่กับหลานแล้วมีรายได้ช่วยกัน
ตำส้มตำไทยส้มตำปูอย่างละหกจานภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น